ตื่นตาตื่นใจกันต่อเลย

เพราะว่าเป็นการรวมเอานางเอกตัวแม่
ของวงการบันเทิงไทยมาไว้ในงานนี้

มีคนแต่งเกินหน้าเกินตาเพื่อนด้วยนะคุณผู้ชมค่ะ
วันนี้เรารวบตึงนางเอกแถวหน้า

มีใครกันบ้างพาไปดูเลยจ้า

หนูก็มาเบาเสื้อครอปกางเกงขาสั้นไม่ได้ใหญ่

เสื้อคอปกางเกงขาสั้น

แน่นมากปล่อยป่านคือยังไงคะไม่ค่อยได้ออกงานอัดอั้น

ผิวสีเพราะหนูดำน้ำเยอะไง
แล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดมาแบบว่า

ถ้าเกิดมาแบบบ๊อบสั้นก็จะดูเป็นแบบ

จัดเต็มแบบว่าโอ้โหนึกว่านางเอกน้องใหม่
ผมแบบว่าถักแบบว่าเดทร็อกแบบนี้เลย
เดียวแล้วจำไม่ได้ว่าเป็นสายป้านะ

ดูความสวยความแซ่บกันไปแล้วมาดูที่ข่าวกันบ้างดีกว่าค่ะ
นางเอกตัวแม่พี่นุ่นวรนุษย์
นอกจากจะเป็นนักแสดงยอดฝีมืออย่างที่พวกเรารู้ทุกคนรู้กันนะคะคุณผู้ชม

นุ่นเขายังชื่นชอบการทำธุรกิจสุด
โดยเฉพาะด้านอสังหาริมทรัพย์

ล่าสุดนางผุดโปรเจกต์รีสอร์ทสุดหรูบนเกาะล้าน

นี่คือรีสอร์ทที่ลงทุนสูงมาก

ไม่เคยมีตังค์ถึงขนาดนั้น

พอถามถ่ายไปเจ้าตัวรีบแตะเบรกดังเอี๊ยดเลย

โปรเจกต์นี้จริงเป็นโปรเจกต์แบบเล็กซอฟต์

เราก็แบบว่าเก็บเล็กผสมน้อยเราเงินนี่แหละไปทำ
มันเล็กมากแต่มันแบบเป็นเล็กที่มีคุณภาพอะ
ไม่เราไม่ได้รวยขนาดนั้น

เฮ้ยเราง่ายสบายคือรวย

แต่คนที่บอกว่ารวยเนี่ยยังไงก่อน

ความคิดเห็น ความคิดเห็นเล็กน้อยของเรา

ก็เลยต้องถามเรื่องความรักสักหน่อยนึง

สามีเขาใช่ไหมคะแต่หลายคนก็ตั้งคำถามนะว่า

หนึ่งปีจะมีหนึ่งครั้งแล้วก็แค่หนึ่งรูปเหรอ เออไม่ค่อยได้

เอออยากรู้ เขาบอกเขาไม่ใช่ดาราเหมือนเดิม

ที่ที่ทุกคนมาร่วมทำบุญกับเราด้วย สรุปก็คือสวยและรวยมาก จริง จริง
ไม่ต้องลงรูปแฟนบ่อยก็ได้แต่เขาก็รักกันทุกวัน
คุณตอสเขาขี้อายไงเขาบอกเขาไม่ใช่ดารา ใช่ แต่เขาก็ดังมากนะ
อะมากันที่อีกหนึ่งคนค่ะเราจะไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ
แม่แอฟทักษะออนเมื่อคืนนี้สวยจึ้งมากนะคะ
เจอแม่แอฟรอบนี้ขออนุญาตถามถึงน้องปีใหม่สักนิดนึง
โมเมนต์ที่คุณแม่เนี่ยเขาลอยดูแลลูกสาวในกิจกรรมของโรงเรียนอืม
นี่เลยค่ะน้องปีใหม่น่ารักมากนะคุณผู้ชมมาในลุคชุดไทย
ที่สำคัญเมคอัพบนใบหน้าของน้องปีเนี่ยสดใสมาก
ใครแต่งให้รู้ไหมจ๊ะใครคะแม่แอฟนี่แหละจ้าใส่เบา
ใช่งานนี้เรียกว่าคุณแม่เนี่ยลงทุนจัดเต็มแบบนี้เพื่อลูกสาวโดยเฉพาะเลย
ความรู้สึกของคุณแม่เป็นยังไงไปฟังกันหน่อยค่ะ
แม่ทำอะไรได้ก็ทำค่ะอย่างเวลาเขาไปสอบบัลเล่หรืออะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องแต่งหน้าเราก็เคยทำให้เขาค่ะโชคดีแม่มี skill อยู่บ้าง
คือเราก็เคยมีประสบการณ์แล้วที่แบบตอนเด็กกลับไปดูรูปแล้วแบบตาเขียวตาม่วงอะไรอย่างนี้
คือเราก็อยากมีรูปแบบที่เราชอบอะไรอย่างนี้ค่ะ
เพราะว่ารูปนี้ก็จะเก็บไปอีกนาน สุดยอดเนาะ เนี่ยแต่งจนลูกสวยจะสู้แม่ได้แล้วนะ ค่ะ
สองนางเอกตัวแม่ไปแล้วนะคะมาชื่นชมความสวยของคนฮาสายฮากันบ้างดีกว่า
พี่เจนนี่ปานั่นของเราเอาล่ะโอ้โห
ก่อนหน้านี้โสดยาวโสดยับโสดเหมือนไม่รู้ว่าจุดหมายเนี่ย
มันจะสิ้นสุดลงตรงไหนสักทีนึงค่ะพี่ค่ะ
แต่ว่าล่าสุดเจนี่ปานันเขาดูมีพิรุษกลางวงสัมภาษณ์
เพราะว่ามันมีข่าวลือหนักมากว่าตอนนี้หัวใจของนางเนี่ย

พี่นักข่าวเขาก็พยายามหลอกถามเจนนี่นะ
แบบหลอกถามแบบทุกแง่ทุกมุมนะกลางวงสัมภาษณ์
คำตอบของเจนี่ก็คือไม่มีแต่เสียงสู้
ต้องทำไงต้องพูดว่ายังไงนะไม่มีมีบ้าง มีพิรุธเลยอะ
ใช่แล้วอาการคือสกิลที่เป็นพิธีกรพูดเก่งพูดคล่อง
แต่ในที่สุดนะคะเจนนี่ปานันเขาก็ยอมรับกับสื่อ
บอกว่าตอนนี้มีคนที่รู้สึกดีด้วยแล้วนะนางไม่โสด
แต่ว่าขอไม่พูดอะไรเยอะแล้วกันเพราะอะไร
เพราะหมอดูเตือนแล้วเดี๋ยวจะไปไม่รอด
ฟังคำตอบของเจนี่ปานันกันเลยดีกว่าค่ะ

ฮะ ไม่มี
ไม่มี

ก็คุยคุยกับทุกคนก็เนี่ยก็คุยกับคนนี้อยู่

เพราะว่าไม่ได้ฟังไม่ได้เชื่อฟังคำพูดผู้ชาย

ใช้ status อื่นได้ไม่ใช่ไม่ใช่แฟน

ดีด้วยก็เนี่ยเหมือนแบบว่าเนี่ย

ช่องให้ไปไหนเลยพยายามจี้ให้พูดตลอดใน question แบบเดิมๆ

เอาจริงคุณผู้ชมเมาส์ให้ฟัง
คือคนที่สัมภาษณ์นะก็เพื่อนสาวเรากันเองนี่แหละค่ะ
แล้วก็มาแบบตะล่งตะล่อมไปนะคะ
แล้วความโป๊แตกของนางสัมภาษณ์กับพี่อนามัยเดี่ยว
เรื่องอะไรรู้ไหมปีใหม่จะไปปลาย

ก็แบบว่าเป็นแบบหนุ่มใจแว่นเดินนู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้

เพราะว่าเจนนี่ก็สวยปั๊วปังกระมังหม้อหาย

น้องเอ้ยมีแฟนก็เลิศแล้วล่ะค่ะ
เมื่อไหร่เจ๊จะสิ้นสุดทางโสดกับเขาสักทีละค่ะ

ไม่ใช่หรอกเชื่อใจตัวเองมากกว่า
ยินดีด้วยคนเห็นคนเขามีความรักอะเนาะ